เรื่องแปลกก็ยังมีเกิดขึ้นอีก

โอ้โหไม่ให้พักให้ผ่อนให้หยุดให้หย่อนกันเลยล่ะที่เนี่ย
ไปกันค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีการทำพิธีบวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
แล้วเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น

แต่ก่อนที่จะไปดูเหตุการณ์ประหลาดนั้น
เราขอพากันไปที่บริเวณ
ลานบวงสวงเกาะคำชโนธวังนาคินจังหวัดอุดรธานีก่อน

พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาขึ้น
ภายในพิธีก็ได้พ่อจ้ำอุทัยภัยร้อ

มาเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงให้เนี่ยนะคะ
ซึ่งการบวงสวงก็เหมือนเดิมกับทุกครั้ง
ก็จะมีการตั้งเครื่องสักการะบูชา
แล้วจากนั้นพ่อจ้ำก็เริ่มทำพิธีสวด
และหยดเทียนลงในอ่างน้ำมนต์ ค่ะ
หลังจากสวดทำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะมีนางรำออกมาไล่รำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลมารำถวายพ่อปู่ศรีสุโธนั่นเองนะจ๊ะ
ซึ่งแน่นอนแหละว่า
สายเสี่ยงดวงนั้นต้องไม่พลาด
มาดูนางรำอย่างเดียวก็จะไม่ใช่แล้ว

เลยจะต้องใช้เวลาไปส่องไปหาไปก้มไปเงย
ที่บริเวณขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
พอจำได้ทำพิธีไปแล้วนั้น
ครับรู้แล้วครับแหมเสียงยืดยาวจ้ะ

จุดที่เป็นขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ตรงนี้
เป็นจุดยอดฮิตของคำชโนธอีกหนึ่งแห่ง
หลังจากที่เขาทำพิธีบวงสวงกันไปเนี่ยนะคะ

ส่งต่อให้คนอื่นที่ไม่ได้มา

เอามาช่วยกันดูพินิษฐพิเคราะห์กันหน่อยว่า

โอ้ยจิ้มดูดูจิ้มดูดูเงย

ไปอันนี้ให้ดูว่าที่บริเวณลานพิธีเขาทำพิธีกันมีขันน้ำมนต์แบบนี้ให้ได้ดูด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ขันน้ำมนต์อย่างเดียวเท่านั้นที่คนฮือฮากัน
ตัวสั่นตัวสั่นแล้วก็เหมือนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะ
แล้วก็เกร็งตัวก็เกร็งขึ้นมา
หลายคนที่อยู่ใกล้ต้องรีบเข้ามาช่วยดูอาการนะ
ซึ่งพ่อจ้ำอุทัยไพร้อเนี่ยเห็นแล้วท่านก็บอกว่า
น่าจะเป็นผีฟ้านางทรงเข้า
เขาเชื่อกันแบบนั้นนะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
และไม่นานสักพักเดียวเท่านั้นแหละ
หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็อาการกลับมาเป็นปกติ
เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ
เอาล่ะงานนี้หลายคนก็ฮือฮาตกออกตกใจกันไปว่า
เกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวคนนี้กันแน่นะคะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเราก็ย้ำกันเสมอว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

บางคนอาจจะแบบว่าคือพยายามเป็นกลางไง
เขาเป็นลมเป็นลมหรือเปล่าเป็นโรคประจำตัวไหมอะไรอย่างนี้

จะต้องรีบประถมพยาบาลยังไงบ้าง
คือจริงแล้วที่ทางเกาะคำชโนธเอง
เขาก็มีจุดปฐมพยาบาลอยู่แล้ว
ตรงนั้นเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวหรืออะไร

แต่ตอนนี้คนนั้นเขาไม่เป็นอะไรแล้ว

เขารู้ตัวไหมหรือยังไงเป็นอะไรบ้าง

หรือว่าอากาศมันอาจจะร้อนมาก

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อว่ากันไปคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าจุดสำคัญที่ไปแล้วจะต้องไปดู

ไปดูขันน้ำมนต์ว่าสีเหลืองทองแบบนี้ซื้อที่ไหน

ขันน้ำมนต์ก็มีไปไหว้ตามศาลแล้วก็นี่รากยักษ์ยักษ์ ต้นมะเดื่อยักษ์

โดยรวมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เพราะว่าที่คำชโนธนี่คนเยอะจริงคุณเยอะทุกวัน

ทุกวันแน่นทุกเทศกาล
ก็ไปสำหรับใครที่อยากจะไปเหมือนไปเที่ยวก็ได้
ไปเสี่ยงโชคก็ได้ไปขอพรไปเพื่อความสบายใจก็ได้